นอกจากอากาศร้อนแล้วภัยแล้งปีนี้คุกคาม
ขยายวงกว้างนะครับที่อ่างทองประกาศเป็นปีแรก
ว่างดการจัดงานสงกรานต์ที่ถนนข้าวสุกครับ
สถานการณ์ภัยแล้งจังหวัดอ่างทองนั้นขยายวงกว้าง
น้ำในคลองชลประธานและก็แหล่งน้ำธรรมชาติแห้งขอด
ทำให้ทางจังหวัดต้องประกาศยกเลิกการเล่นน้ำสงกราน
บนถนนข้าวสุกของเทศบาลตำบลวิเศษชายชาญ
ในปีนี้เป็นปีแรก
เพราะว่าเหลือน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคเท่านั้นครับ
แต่ว่ายังมีขบวนแห่ตามประเพณีไทยเหมือนเดิม
โดยจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดงาน
ไปจัดที่วัดนางในแทนนะครับ
ส่วนที่นครราชสีมาสภาพอากาศร้อนอบอ้าว
อุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส
ทำให้ไฟไหม้สวนมะพร้าวในฟาร์มบ้านน้อยนากลาง
ที่สิบห้าตำบลในเมืองอำเภอพิมาย

ชาตินั้นช่วยกันนำน้ำไปดับไฟ

องค์การบริหารส่วนตำบลในเมืองและตำบลใกล้เคียง

ใช้เวลานานกว่า สี่สิบ นาทีจึงควบคุมไฟเอาไว้ได้
เจ้าของสวนบอกว่าแทบจะเป็นลม

คืนแหล่งสร้างรายได้หลักของครอบครัว
ตอนนี้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักพิมาย
เพื่อหาต้นเหตุไฟไหม้และหาผู้รับผิดชอบตามกฎหมายแล้วครับ

ครับอ่างเก็บน้ำห้วยตามายอำเภอกันทรลักษณ์
ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำหนึ่งในสิบหกอ่างหลักของศรีสะเกษ
และเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ที่สุดในจังหวัด
ความจุ สามสิบเจ็ดจุดสองเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
ล่าสุดครับคุณผู้ชมมีน้ำเหลือเพียง สิบสองจุดแปดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น
คิดเป็นร้อยละสามสิบสามของความจุ
ทำให้ต่อไม้โผล่ขึ้นมาทั่วอ่าง
ถือว่าปริมาณน้ำในอ่างนั้นลดลงอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านลงเดินลุยน้ำได้นะครับ
และคาดว่าสิ้นเดือนนี้หากไม่มีฝนตกลงมา
จะไม่มีน้ำเหลือในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้แล้วครับ